การเคลื่อนย้ายศพของคุณปอก็จะมีขึ้นในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้ญาติแล้วก็เพื่อนครู

ก็ได้เตรียมสถานที่รับศพคุณปอไว้แล้วนะครับ
จะจัดพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดกลางพระอารามหลวง

บรรยากาศที่โรงเรียนไตรภูมิวิทยาตำบลชุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์
เป็นโรงเรียนที่นางพิสมัยสหวงแม่ของคุณปอทฤษฎี
สหวงพระเอกหนุ่มชื่อดังสอนอยู่นั้น
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
หลังทราบข่าวจากแถลงการของโรงพยาบาลรามาธิบดี
ว่าคุณปอได้เสียชีวิตลงแล้วอย่างสงบ

สนองต่อการรักษาเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันนี้
หลังจากได้เข้ารักษาอาการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกขั้นรุนแรง

ขณะนี้ทางโรงเรียนได้ติดต่อจองสาราสองวัดกลางพระอารามหลวง

เอาไว้เพื่อเตรียมรอรับศพของคุณปอกลับบ้านเกิด

เพราะว่าได้จองสาราสองวัดกลาง

ก็จะไปเตรียมจะพานักเรียนโรงเรียนไตรภูมินี้ไป
เพราะว่าแม่ปอสอนที่นี่นานก็สอนสอนอนุบาลนะคะ

จนรุ่นลูกรุ่นหลานก็มาเรียนด้วย

ไปจัดเก้าอี้ทำความสะอาดบริเวณ

เพราะเราเชื่อแน่ว่าพรุ่งนี้จะต้องมีใครมามากมาย

ก็ทราบข่าวกันทุกคนแล้วก็เสียใจ
เสียใจมากเพราะว่าเราส่งใจไปให้คุณแม่ของปอคุณน้าโป้ย

เพราะว่าท่านอยู่ที่นี่ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ให้กำลังใจ

วันพรุ่งนี้นะครับจะมีกำหนดการเคลื่อนศพออกจากโรงพยาบาลรามาธิบดี

ฬิกาแล้วก็คาดว่าจะเดินทางมาถึงจังหวัดบุรีรำ

ส่วนกำหนดการเบื้องต้นทราบว่าจะมีการประกอบพิธีรดน้ำศพ

ยังไม่มีการกำหนดที่แน่ชัดนะครับ
ต้องรอให้ทั้งพ่อแม่และญาติของคุณปลอเดินทางกลับมา
จะทราบกำหนดการที่ชัดเจนอีกครั้ง
คุณผู้ชมสามารถฟังเสียงสัมภาษณ์ถึงรายละเอียดต่าง
งานศพของคุณปอแบบเต็มได้
จากแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ